กลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจกันสำหรับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันนี้

เกินครึ่งหน้ากระดาษวันนี้เป็นข่าวของนักร้องลูกทุ่ง
รุ่นใหญ่อย่างคุณสุรชัยสมบัติเจริญนะครับคุณผู้ชม

คุณผู้ชมทำเอาเกิดความฮือฮาในวงการเพลงลูกทุ่ง
และประชาชนรวมถึงสังคมพอสมควรนะครับ

ตัดสินใจจะทำศัลยกรรมผ่าตัดใบหน้า

ทำไมจู่ๆถึงขึ้นมาประกาศว่าจะทำ

อยากจะลดอายุจาก หกสิบ ไปเหลือ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
ผลกระทบความมั่นใจมีมากน้อยแค่ไหน
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคงจะพอคุ้นหูกับเพลง
ชื่อว่าเพลงมองของครูเพลงสุรพลนะครับ
มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
แต่วันนี้คุยกันกับคุณสุรชัยต้องเปลี่ยนเนื้อเพลงครับ
มองเพราะกำลังจะกลับมาหนุ่มอีกครั้ง

พี่ยังหนุ่มยังฟีด ขอบอกอีกนิดว่าคิดถึงเธอเสมอ แม้ไว้จะห่างเป็นรอบแต่ชอบเธอ

จะผ่าตัดเปลี่ยนหน้าจะทำ Face Off
เกิดอะไรขึ้นครับ

แล้วก็เรื่องของการ

มันก็มีความรู้สึกว่าเออเราทำงาน

มันไม่สามารถฉุดล้างเอาไว้ได้นะ
ยุก็มีแต่เพิ่มขึ้น ใช่ ที่เราจะทำไงได้นะฮะ
อันนี้ตั้งใจมาตั้งแต่เราอายุ ห้าสิบ ต้นๆนะฮะ ครับ
คิดว่าเราก็สืบถามนู่นนี่ไปถามนู่นอะไรอย่างนี้
บางทีก็ได้อ่านข่าวถึงคนที่ฉีด
โบท็อกซิลิโคนต่างศัลยกรรมแบบอื่น ครับ

แต่เรากล้าที่จะผ่าตัดเปลี่ยนหน้าทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะ

ก็คือเราเชื่อมั่นในเรื่องของ
เอางี้ดีกว่าผมได้มีโอกาสเจอท่านดรเซปิงเนี่ยนะ ครับ
แล้วก็ท่านก็ให้รายละเอียดผมมากมาย
พอที่ผมจะตัดสินใจด้วยความมั่นใจได้ นะฮะ ครับ
ซึ่งตรงนี้มันก็ กับที่เราได้เคย เห็น ต่างๆนานามานะฮะกับ อืม
มาเปรียบเทียบกับ คนไข้ก่อนหน้านี้ ของดรเซปิงเนี่ยครับ
เราก็มีความรู้สึกว่าตรงนี้ทำให้เรามั่นใจ
คิดว่าถ้าเราได้มีโอกาสลดอายุหรือใบหน้าของเรา

มันคือความความรู้สึกความต้องการของเราอะนะ

เมื่อเทียบกันกับคนอายุ หกสิบ เท่ากันกับคุณสุรชัยเนี่ย
คือนี่ผมว่าก็ระดับเทพแล้วนะครับ
คือสุรชัยคนเดิมจากนี้ไปเพิ่มเติม

ไม่ต้องถึงขนาดให้ดูดีกว่านี้เพราะว่าอาจจะตอนนี้เรื่องของผมเล่นละครเยอะ

นะฮะริ้วรอยเนี่ยยิ่งเป็นดิจิทัลนะ
อะไรอย่างนี้มันก็จะเห็นชัดมากเลย

เพราะว่าจากบทของพ่อก็โอเค
แล้วเดี๋ยวนี้บทพ่อเนี่ยรุ่นน้องซึ่งอายุสี่สิบเนี่ย

กลัวว่าตัวเองจะหลุดไปปู่ไปตา ไปตาเลย

เมื่อได้รับข้อมูลแล้วลองดูสักครั้งหนึ่ง
ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ลองล่ะตั้งใจเลยล่ะ

มีเยอะค่ะ และยังมีอีกหลายท่านค่ะ

เสียสละมากค่ะ ยอมที่จะเอาผิว

เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอชื่นชมเลยนะคะ ครับ

ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราต้องปลุกระดม

ว่าทีมศัลยแพทย์ตกแต่งไทยของเราเนี่ย

จะทำโดยศัลยแพทย์คนไทยทั้งหมดทั้งที

วันนี้คือเข้ารายการไทยรัฐนิวส์โชว์

ทำอะไรบ้างกับกับคุณสุรชัย

เนื่องจากว่าเราต้องการย้อนวัยลงมา

เราจะทำให้เขาเนี่ยกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่ง

ผมเราจะปลูกผมให้ใหม่ค่ะ

ฮะ หลังจากนั้นบริเวณหน้าผากเนี่ยเราจะทำให้หน้าผากเรียบตึงขึ้น
ริ้วรอยที่เห็นชัดมากๆเลยตรงนี้นะคะ

ทั้งสองข้างทั้งหัวและหางคิ้ว
นะคะ แล้ วจะมีร่องบากที่จมูกค่ะครับ

คือตรงตรงระหว่างคิวเนี่ยเหรอฮะ ร่องตรงนี้
ค่ะขอประทานโทษนะคะ ตรงบริเวณนี้ค่ะ

เดี๋ยว กล้องซูมมาชัดๆนะครับระหว่างที่คุณดรอธิบายนะครับ ร่องตรงนี้

ใช่ค่ะ ตรงนั้นเป็นจุดที่ทำได้ยากมากนะคะ
ซึ่งเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้แบบถาวร

ครับ ค่ะ ในรายละเอียดไม่ต้องบอกว่าทำยังไง

เดี๋ยวก่อนนะครับ ไล่มาตอนนี้คือจากผมมาคิ้ว

ใช่ค่ะ ยังค่ะ หมดหรือยังครับ
ยัง นี่ยังไม่ถึงครึ่งหน้าอ่านแล้วเลยครับ ยังไปไม่ถึงครึ่งเลยค่ะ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

ค่ะ หลังจากนั้นก็มาที่การดูดไขมัน
ทั้งหมดบนใบหน้าเลย
คือถ้าผมถามว่าอะไรที่จะเหลือเป็นธรรมชาติบนหน้าคุณสุรชัยบ้าง
อย่างนี้น่าจะง่ายกว่าถูกไหมครับ
ผมผมจะเปลี่ยนคำถามทันไหมครับ อืมได้ค่ะได้ค่ะ

คงจะเหลือแต่จมูกกับหูที่ไม่ได้ทำ
คือบนหน้าเนี่ยเหลือแค่จมูกและหู

ริมฝีทำไมทำไมตรงนี้ต้องยกเว้นครับ

เราจะต้องเก็บสิ่งที่ดีของคนไข้เนี่ยให้อยู่ เหมือนเดิมอืม

ดีอยู่แล้ว ตรงอื่นปรับปรับใหม่หมด

พอช่วงหน้าถ้าปรับใหม่หมดปุ๊บแล้วช่วงคอต้องปรับด้วยไหมครับ
แน่นอนถ้าเกิดปล่อยคอไว้แบบนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นคนสูงวัยอยู่ดี
ปัญหาของไขมันที่อยู่บริเวณเนี่ยเหนียงค่ะ

เยอะมากๆ จน ไม่เห็นเป็นคอที่สวยๆแล้วอะค่ะ เราจะ อืม ครับ
ทำท่านี้ดีมากเลยค่ะ จะเห็นชัดมากเลย คือ
ถ้าคุณสุรชัยมีตอนนี้คือผมก็มีเหมือนกันนะฮะแล้วระดับแบบนี้ก็เริ่มมีแล้ว
เริ่มมีทุกคน ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ทุกคน เริ่มมีเป็น ปกติ ไหมครับ
แต่นี่คือจะเอาให้หล่อเนี๊ยบเลยคอก็ต้องทำ
เราจะทำให้กรอบหน้าเดิมของคุณสุรชัยกลับมา
ทุกคนมีกรอบหน้าเดิมหมด กรอบหน้าเดิม

ใกล้แบบนี้เลยคือแก้มจะตอบ
เรียวหน้าชัด ผม จะดกดำ ค่ะ
คิ้วจะขึ้นหางตาจะไม่ตก
อืมอันนี้คืออายุ สามสิบห้า แล้วยังไง ค่ะ
กระบวนการขั้นตอนที่บอกนี่ต้องทำนานแค่ไหนครับ
เมื่อกี้ยังพูดไม่จบ ด้วยค่ะ เอายังไม่จบอีกเหรอครับ อะคอคอ

คอ เพราะนั้นก็คือหน้า และคอทั้งหมดทุกส่วน ยกเว้นที่บอกไป ครับ
คราวนี้ถ้าเกิดว่าตรงนี้ตึงคอตึง
แต่เวลาเราร้องเพลงต้องเจอผู้คนผิวหนังส่วนอื่นต้องทำด้วยไหมครับ
อย่างมืออย่างอะไรเงี้ยที่มันอาจจะมีรอยเหี่ยวรอยย่น
สามารถทำได้หมดทุกอย่างทั้ง body
แต่ว่าคุณสุรชัยเลือกจะทำแค่เฟสออฟคือส่วนนี้เท่านั้น
ค่ะ เป็นเฟสแรกของเราคือ Face Off

แล้วปล่อยเวลาไปสักอายุเจ็ดสิบอย่างนี้
ตอนนั้นกล้ามเนื้ออาจจะไม่พร้อมที่จะมาถูกศัลยกรรมอย่างนี้
ถ้าเกิดพูดถึงช่วงวัยอายุไม่นับแค่คุณสุรชัยนะครับ
คนอื่นอายุประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปี แล้วตัดสินใจเริ่มทำศัลยกรรม
แล้วทำแบบครั้งใหญ่เนี่ยมันมีความเสี่ยงยังไงบ้างครับดรครับ
ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้ทำในสถานพยาบาล
ที่มีเพียงสองแห่งในโลกเท่านั้นค่ะ
หนึ่งในนั้นคือประเทศไทยของเรานี่เอง

เพราะฉะนั้นประเทศที่โปรโมทมาก ๆ ว่าเขาเป็นประเทศที่เป็นผู้นำด้านศัลยกรรม
แต่ทำไมคนเราส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนไทยมักจะบินไปประเทศดังกล่าว ค่ะ

ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราต้องลุกขึ้นมาช่วยกัน

คือถ้าเกิดว่าเราทำแล้วหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวขึ้นมาคือตึงหมดเลย
คือหน้าตึงคอตึงแต่ว่าร่างกายส่วนอื่นเราเนี่ย

แล้วเราต้องกลับมาเล่นละครอีกก็ยังต้องเจอแสงไฟเจอเครื่องสำอางเจอกันใดผมอยู่เหมือนเดิม
ปกติผมหนึ่งผมไม่ไม่ดื่มสุรา ไม่สูบบุหรี่ไม่นอนดึกครับ
ผมดูแลสุขภาพร่างกายโอเคนะ
ผมคิดว่ามันก็น่าจะควบคู่กับ
ถ้ามาเปรียบเทียบกับเรื่องของริ้วรอยที่เราไม่สบายใจ
ในการที่ทำงานแล้วเราเกิดความไม่มั่นใจอย่างนี้
ผมคิดว่าผมพร้อมพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่เข้ามา

สิ่งที่ผมได้ดูแล้วก็ได้ปรึกษา

ครอบครัวโอเคเห็นด้วยไหม โอเค

ถ้าเปรียบเทียบคุณสุรชัยตอนนี้คุณผู้ชมครับ
คือเมื่อกี้เห็นคุณสุรชัยในอดีตแล้วนะ อายุประมาณ สามสิบห้าครับ
ถ้าเป็นคุณสุรชัยกับคุณสุรบดินคุณร็อกกี้เนี่ย
ถ้าเกิดว่าทำแล้วอย่างที่ดรบอกว่าคือจะย้อนกลับไปในอายุประมาณช่วง สามสิบ
เป็นยังไงคุณผู้ชมไปดูภาพเปรียบเทียบกันนะครับ
จะแบบนี้เลยนะฮะ คือเดี๋ยวอาจจะแยกไม่ออกนะครับ
คุณผู้ชมอ่านข้อความด้วยคือด้านซ้ายเป็นคาดการณ์ในอนาคตโดยทีมข่าว
ว่าถ้าลองลบริ้วลอยลองยกคิ้วยกตาขึ้นในเบื้องต้น

เพราะทราบว่าปกติขั้นตอนนี้ก็คงต้องมีโมเดลบ้าง
ต้นแต่ว่าทีมข่าวเราลองทำภาพประกอบดู
และด้านขวามือของจอนะครับคุณผู้ชมก็คือลูกชาย

จะใส่กิ้งแบบนั้นเลยไหมครับ?

มีความหวังเยอะเลยนะครับคุณสุรชัยครับ ผม
ผมก็เชื่อมั่นในดรเซปิงนะฮะที่
อย่างนี้ต้องแข่งกับลูกรับงานไหมครับเนี่ย ต้องแข่งกับลูกในการรับงานไหมครับ อะไรนะ ไม่แข่งนะฮะเพราะว่าไงเขาก็สู้ผมไม่ได้ จะขอบอกว่า
ครับ และที่สำคัญเนี่ยทีมศัลยแพทย์ตกแต่งของเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญสูงมาก
อย่าลืมว่าคุณหมอไทยของเราเนี่ยมีความเป็นศิลปิน มีความประณีต เราเหนือกว่ามาก ครับอืม ครับ
จุดนี้ค่ะเราจะประกาศให้ได้รู้ เมื่อชาวโลกทั้งหมดได้รู้ว่าเมืองไทยเรามีดีขนาดนี้นะ
คะ อะไรจะเกิดขึ้นคะ ลองคิดดูสิคะ
ดรครับ ถ้าเกิดพูดถึงกระบวนการจำนวนชั่วโมง
ยังพอมีเวลาอีกสองวันนะครับที่จะคุ้นกับหน้าตัวเองหน้าเดิม ครับ

คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณที่ เก้า ชั่วโมงนะคะ อืมเก้า

เสร็จแล้วปุ๊บขั้นตอนหลังจากนั้นต้องใช้เวลาพักฟื้นนานแค่ไหนครับ
ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ เราให้นอนอยู่ที่ สถานที่ที่เราต้องดูแลนะคะ อืม
ก็ใช้เวลาเพียงแค่สองวัน หลังจากนั้นก็จะกลับบ้านได้ครับ

ต้อง มีพันผ้าแบบพันเหมือนในหนังไหมครับเหมือน ค่ะ ไม
มี่แบบอันเยอะๆแบบนั้น ไม่เลยค่ะ ไม่ต้องเลยค่ะ

กับชายอายุ หกสิบ ประมาณคุณสุรชัย
ค่ะสำหรับเคสนี้เนี่ยเราต้องเก็บรายละเอียดทุกอย่าง
ครับ นะคะ ก็ยอมรับว่าต้องเป็นหลักล้าน
แต่ไม่ใช่ว่าคนไทยเราไม่สามารถทำได้

ขึ้นอยู่กับว่าทำมากทำน้อยแค่ไหนด้วย
คุณสุรชัยเห็นบอกว่าส่วนหนึ่งคือนอกจากความมั่นใจส่วนตัวแล้ว ครับ
ผลงานที่จะออกมาจากนี้ไปโดยเฉพาะผลงานเพลงด้วย
ถ้าเกิดพูดถึงแบบชาวบ้านเลยนะครับ เปรียบเทียบ
กับรายได้ที่จะได้จากอัลบั้มชุดใหม่เนี่ยมันจะคุ้มกันไหมครับ?

คุ้ม คุ้ม เถอะไหว อยู่ไหวอยู่นะ นี่เป็น
นี่เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดโปรโมทอัลบั้มใหม่หรือเปล่า เออ

ผมไม่อยากให้แบบไปโฟกัสมันถึงขนาดนั้นนะฮะ
เพราะว่ามันมีตัวแปลเยอะ เรื่องของเพลงเนี่ย ครับ
บางทีเราตั้งใจทำซะดีแต่มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ
แต่บางทีเราคิดว่าเออทำเล่นดันดัง
มันไม่สามารถไม่มีอะไรทฤษฎีไม่มีสูตรสำเร็จได้ในเรื่องของเพลง
เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่างน้อยเอาความสบายใจของเราไว้ดีกว่า
เรื่องของสุขภาพร่างกายความสดใส
ออกไปมี music music อาจจะโอเค ดูดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แต่เพลงอาจจะไม่ติดมันไม่มีใครบอกได้
นะอันนี้มันมันไม่ใช่ว่าทำหน้าแล้วเพลงต้องดังไม่ใช่
มันก็มีปัจจัยหลายส่วนที่จะต้องนั่นแต่ว่า
เมื่อเพลงนี้ไม่ดังเราก็อาจจะเปลี่ยนอีกแนวอีกเพราะว่า
ตลอดระยะเวลา สามสิบห้า ปีกว่ามาเนี่ยที่ผมก็ทำก็มีแบบ
ทำแล้วก็ขาดทุนมั่งประสบความสำเร็จมั่ง

ถ้าเกิดว่าทำแล้วไม่เป็นแบบที่หวัง
เผื่อใจ แบบว่าดูแล้วมันออกมาแย่หรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่คิดถึงขนาดนั้นผมยังมั่นใจนะ
เพราะผมเป็นคนเชื่อมั่นถ้าผมไม่อยากทำก็คือผมไม่อยาก
แต่ถ้าผมมั่นใจแล้วผมโอเคผมทำเลย
ครับ เห็นบอกว่าได้รับทราบข้อมูลจากทางดรด้วยตั้งใจแล้ว ครับ
มีมาก่อน ทั้งในไทยและต่างประเทศ ค่ะ
ขออนุญาตเรียนตรงๆเลยนะ คะว่าเคสแบบนี้เป็นเคสที่ทำ ทำง่ายๆมากครับ
มีตัวอย่างด้วย ลองดู ตัวอย่างครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ

ค่ะ ภาพนี้นะคะคือเราเปลี่ยนจากหน้าใบใบหน้าของผู้ชายค่ะ
ให้เป็นผู้หญิงสังเกตจากภาพล่างนะคะ

จากหน้าใหญ่ ๆ เลยเห็นไหมคะ ครับ

ทำที่เมืองไทยด้วยคุณหมอไทยของเราค่ะ

คนดังมหาเศรษฐี บินมาทำที่เราครับ
นี่คือแบบแรกเอาไปดูไปดูภาพต่อไปครับ ค่ะ

อันนี้ครับ อันนี้เป็น ต่างชาติเหมือนกัน เช่นเดียวกัน ค่ะใช่ค่ะ
เราทำเยอะเลยนะคะ เสริมหน้าผากนะคะ
มีการดึงคิ้ว แล้วก็มีการ
คางค่ะ คางแล้วก็เลื่อน
เลื่อนให้อยู่ในสิ่งที่มันสมดุลกับโครงสร้างของใบหน้า
เราทุบโหนกแก้มให้ด้วยยุบลงไป

จมูกเราก็ทำนะคะสำหรับเคสนี้
คือเป็นการทำให้จมูกเล็กลง อืม
เพื่อทำให้ใบหน้าใหม่เขาดูเป็นผู้หญิง
แล้วจะสังเกตว่าทุกภาพที่เราเอามาดูที่เป็นตัวอย่างเนี่ย
เราจะคงไว้ในโครงสร้างธรรมชาติของเขา
เช่นเดียวกันคุณสุชัยก็จะถูกโครงสร้าง

แต่ว่าให้ ตึงขึ้น ให้ fresh ขึ้น ไม่ใช่ใช่ ค่ะ
ดูกระชับ ดูอ่อนวัยดูสดใส

ความคงทนจะอยู่ได้นานแค่ไหน
ไม่ใช่ว่าทำวันนี้ปีหน้ากลับมาเหี่ยวเหมือนเดิม
กลับมาแล้วรู้สึกว่าทำไมไม่เหมือนกับที่เราคาดหวังไว้เลย

อายุของการทำแต่ละครั้งมันอยู่ได้นานแค่ไหนครับ

ไม่เปลี่ยนเอาตลอดชีวิตเลยเหรอครับ

ไหวอายุได้ขนาดนี้ เจ็ดสิบห้าก็โอเค

ถ้ายังไม่พอใจอยากจะอัพใหม่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน

ย้ำอีกครั้งนะครับวันนี้เราคุยกันกับคุณสุรชัย
เราคุยกันกับคุณสุรชัยคนเดิม
แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุยกับคุณสุรชัยคนเดิม
แต่ที่เพิ่มเติมคือใบหน้าแบบใหม่
เป็นใบหน้าที่เฟรชขึ้นกระชับขึ้น
แล้วก็หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ
เดี๋ยวเราดูกันวันศุกร์นี้ สิบสอง กุมภาพันธ์
เข้าห้องผ่าตัดประมาณเก้าชั่วโมง
หลังจากนั้นพักฟื้นประมาณ สอง วัน
แล้วก็สามารถจะเปิดเผยโฉมหน้าได้แล้ว
เห็นพร้อมกันทั้งตัวคุณสุรชัยเอง
รวมทั้งคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์
และนอกจากเป็นการเปิดโฉมหน้าของคุณสุรชัยแบบใหม่แล้ว
ยังเป็นการเปิดตัวคุณจอมขวัญเหล่าเพชรด้วย

ดรเซปิงชัยสารครับผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมความงาม
และคุณสุรชัยสมบัติเจริญครับ